คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

เร็วแรงจนทะลุโค้งแบบนี้นะครับ

โค้งกลางดึกไม่มีรถคันอื่นเลย

กระทั่งชนป้ายข้างทางเสียหลักล้มพุ่งเข้าชน
หน้าร้านขายจานดาวเทียมของจังหวัดลำปาง
คนขับขี่กระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกฮะตีสองครับ

เขลางนครตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ก็แน่นอนฮะผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนกล้องวงจรปิดเป็นกล้องของร้านขายจานดาวเทียม
เจ้าของร้านก็คือนายอดุลกันเอ้ย
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุได้มาเปิดดูกล้องวงจรปิด
พบรถคันดังกล่าวขับขี่มาจากทางอำเภอแม่เมาะ

ขับมาเร็วแบบไม่เบรกเลยนะฮะก็เลยแหกโค้งตามคลิป
ส่วนคนเจ็บเป็นชายวัยรุ่นกระเด็นตกจากรถนอน
ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือนะครับ
เขาบอกว่ายังโชคดีนะที่คนขี่ร่างไม่กระเด็นไปชนกับเสาไฟฟ้า
ถ้าร่างฟาดกับเสาไฟฟ้าอาจจะได้รับอันตรายถึงเสียชีวิตนะครับ มาแรงมากเร็วมาก เขาพุ่งชนตรงไหนก่อนครับพี่

คุณผู้ชมฮะก็เป็นคลิปที่เอามาเตือนกันนะครับ